เพราะว่าการจะคัดกรองและตรวจวัดอุณหภูมิ
ให้กับคนที่เข้ามาตลาดเข้ามาแผงค้า

จุดที่ตรวจคัดกองมีที่วัดอุณหภูมิ

แต่ทีนี้มีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนนะครับ

คุณตั้มพาเพลินวันนี้ พามาเดินตลาด ที่ชัยนาทครับ
เป็นตลาดที่เขาจะขายสัปดาห์ละสองวัน
เป็นตลาดเดียวในโลกมนุษย์ก็ว่าได้

มีเครื่องตรวจอุณหภูมิ

โอ้โห ร้านละหนึ่งตัว

ใช่คือหันซ้ายก็เจอหันขวาก็เจอ
คุณสืบสกุลปกติ อะมันพอมัน มีตัวเดียวมี เครื่อง

แต่ละร้านเขาต้องไปหาซื้อมาเองอย่างนี้หรอคะ?
เขาก็อาจจะจัดสรรเองหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะ
แต่ว่าทีนี้ครับตัวลูกค้าเขางงไงคุณ
สมมุตินะจากร้านเนี่ยร้านขนมเนี่ยเราก็ตรวจวัดอุณหภูมิไปแล้ว
เดี๋ยวเราแวะร้านส้มร้านผลไม้ข้างกันหน่อย

เราไปซื้อไข่ตรงนี้ก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิอีกหรือเปล่า
นะฮะ แต่คือถ้าเกิดว่าในระยะเวลาการซื้อของ
อุณหภูมิมันคงไม่ได้เพิ่มขึ้นมาแบบว่ารวดเร็วไหมคะมันก็คงเป็นอุณหภูมิ
และร้านมันติดกัน จึงใช้เครื่องเดียวก็ได้ ใช่ไง
แต่ว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ในการจัด
ตรงกลางไว้นะศูนย์กลางไว้ในการที่จะตรวจวัดอุณหภูมินะฮะอันนี้
ก็เอามาโพสต์ไว้แล้วบอกเป็นที่เดียวในโลกมนุษย์
ขณะที่คลิปนี้เป็นการฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า
มาดูอีกคลิปหนึ่งที่อาจจะปะปนมากับธนบัตรและเหรียญได้

เขาบอกว่าโอ้โหต้องทำความสะอาดกันเบอร์นี้เลย
กลัวนะฮะพ่อบ้านรายนี้นะฮะก็น่าจะเป็นพ่อค้าแหละครับ
นำธนบัตรหลากหลายมาเทใส่กระมัง

แล้วก็ขยี้ธนบัตรขยำธนบัตรเหมือนการซักล่ะคุณ
ซักทั้งแบงค์ซักทั้งเหรียญเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับ
แม้คลิปจะจบแต่ก็เชื่อว่าหลังจากซักผงซักฟอกแล้วนะครับ
ก็ต้องล้างน้ำสะอาดต่อนะคือคลิปมันจบแค่นี้
ใช่ นะครับจริงขั้นตอนการซักผ้ามันก็มีซักใช่ไหม
แล้วก็ล้างน้ำออก ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไหม

แล้วก็หลังจากซักหลังจากล้างก็ต้องเอาไปตาก
ขั้นตอนการตากต้องระวัง
จะมีใครมาหยิบมาฉวย ครับ มาฉวยมาฉกเอาไปแต่ เอาจริงนะดิฉันดูคลิปนี้นึกถึงตัวเอง ดิฉันก็เป็นคนที่ล้างแบงค์แต่ล้างแบงค์ด้วยฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อแต่อย่างนึงที่ต่างกันในคลิป คือเงินดิฉันไม่มากเท่านั้นน่ะ เออ ครับ อ๋อ ครับโอ้โห ครับ